วันนี้เปิดมาเนี่ยข่าวเที่ยงของเราเตือนภัยกันเลยนะคุณ ใช่ฮะเตือนเรื่องสภาพอากาศหน่อยนะ
อย่างที่เห็นนี่แหละฮะเตือนลูกเห็บถล่มพายุฝนกระหน่ำหลายพื้นที่
วันนี้ขอบอกเลย สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยอาจจะโดนทั้งพายุฝนฟ้าคะนอง
ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่มีลูกเห็บตกเขาบอกว่าโอ้โหเม็ดเท่าลูกก๊อฟเม็ดเท่ามะนาว
ใช่แล้วก็เม็ดเล็กอย่างขนาดเท่ามะยมขนาดลำไยก็มีเหมือนกันหลายพื้นที่เจอแบบนี้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันหน่อยเมื่อเช้าดิฉันขับรถมาทำงานฝนก็โปรยลงมา
ใช่ในพื้นที่กรุงเทพนะ ถูกต้องค่ะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคืออุณหภูมิก็จะลดลง
เหนืออีสานเนี่ยจะลงประมาณ สี่ถึงหก องศา ส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยจะลงประมาณ สองถึงสี่ องศา ใช่ฮะ
แต่เตือนไว้ก่อนแล้วฮะเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงนะครับ
เพราะว่าเป็นคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนออกมาหลายฉบับแล้วนะครับ
เราดูเรื่องของแต่ละพื้นที่ที่เผชิญเรื่องของฟ้าฝนกันก่อนนะครับ
โอ้โหลมกระโชกแรงอันนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูน
โต๊ะเก้าอี้ของเรียนพัดปลิวไปหมดเลย
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ประทึกที่ลำพูนกันก่อนนะครับ
โอ้ตอนนี้นะครับ พายุกำลังถล่ม
โอ้ โอ้ยโอ้ยโต๊ะไหลโต๊ะไหลโอ้ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วตายแล้วรถ โอ้ย ตอนนี้ครับที่หนองแจ้งคืนครับโรงเรียนบ้านหนองแจ้งคืน โอ้ อันนี้ไหลเองนะครับไม่ใช่ผียูนะลมยู โอ้โหเนี่ยครับคุณ
คุณผู้ชมฮะมีทั้งเสียงลมเสียงฝนเสียงของปลิวรวมถึงเสียงของคนที่ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ระทึกนี้นะฮะ
หมู่ที่สองตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะฮะ
คุณผู้ชมได้เห็นความแรงของพายุ
ทำให้โต๊ะทำให้เก้าอี้ถูกซัดปลิวเลยนะครับ
ซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนนะฮะ

เมื่อวานนี้เกิดฝนตกกระหน่ำในพื้นที่มีลมกระโชกแรง

ในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดลำพูน
ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านในตำบลอุโมง
ตำบลเหมืองง่าแล้วก็ตำบลเหมืองจี้

บางหลังหลังคาปลิวบางหลังถูกต้นไม้ล้มทับใส่
ซึ่งขณะนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะครับ
ก็กำลังเร่งสำรวจความเสียหาย
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยต่อไป
อันนี้ที่ลำพูนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่เชียงใหม่กันต่อนะครับ
ค่ะ เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูสภาพ

ดิฉันจะบอกว่านี่คือสภาพบนเรือนแพร่แม่งัด
โอ้โหคนอยู่บนแพร่ก็คงตกใจเหมือนกัน
กลัวเหมือนกันนะใช่ค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็เป็นคลื่นแรงเหมือนกันฮะ
ถูกต้องใจคงตุ้มต่อมเลยนะคะ
ฝนมันตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีพายุลูกเห็บพัดอย่างรุนแรง
มองไปข้างนอกเนี่ยเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลย
นักท่องเที่ยวที่เขามานั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้าน
รวมทั้งผู้ประกอบการร้านค้าในแพร่ก็ต้องขนของกันหนีจ้าละวันเลยนะคะ
เพราะว่ากลัวไงว่าจะเกิดอันตราย
แล้วไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคุณพื้นที่อื่นของเชียงใหม่
โอ้โหเจอพายุลูกเห็บตกลมกระโชกแรง
อย่างที่วัดสิริชัยนิมิตรที่ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วังเนี่ยนะคะ
ก็มีการจัดงานศพของพระรูปหนึ่ง
แล้วคุณผู้ชมพายุเนี่ยพัดเต็นท์ที่ตั้งวางไว้ในงานศพ
ดูสิมันปลิวแบบนี้ เต็นท์ก็ได้รับความเสียหายบางส่วนนะคะ ครับ
แต่ทางด้าน ประสาทประสาทศพของหลวงพ่อเนี่ยได้รับความเสียหายแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ นะฮะ
แล้วก็หลายพื้นที่นะเมื่อวานก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
ทั้งดอยขาวโพนเลยนะฮะดอยอ่างขางลูกเห็บตกอย่างนี้
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหเม็ดบะเริ่มเลยนะครับ
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะได้ออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่ สิบสาม แล้วนะฮะ
ลงวันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
เรื่องของพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ
จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
ก็มีเหตุมีปัจจัยเพราะว่าตอนนี้นะฮะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
คุณก็คิดดูลมมาจากทางเมียนมานะแล้วก็ประกอบกับบ้านเรานะครับ
มีลมจากทิศใต้นะฮะจากภาคใต้มานะครับ
แล้วก็ลมจากตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะ
พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยขึ้นมาปกคลุม
ทำให้ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
กรุงเทพมหานครปริมณฑลช่วงนี้หนีไม่พ้นเลย
เรื่องของฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงนะครับ
และบางพื้นที่อาจจะมีฟ้าผ่าบางพื้นที่มีลูกเห็บตก
ดังนั้นเฝ้าระวังกันนะครับอย่างภาคเหนือเนี่ย
ฝนตกถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับภาคอีสานฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกก็ไม่แพ้กันนะฮะ
ก็จะมีฝนตกอยู่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
กรุงเทพมหานครวันนี้อาจจะมีฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ด้วย
เพราะว่าเห็นฟ้ามันครึ้มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ดังนั้นก็ต้องเตือนกันเลยเรื่องของสภาพอากาศให้เฝ้าระวังกันด้วยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้เกษตรกรต้องระวังพืชผลและความเสียหายที่จะเกิดกับพืชผลของท่านด้วย
อาคารสิ่งก่อสร้างต่างต้นไม้ใหญ่ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยนะครับ
โฆษณาในพื้นที่เมืองก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือเรานำเสนอหลายจุดเลยนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน
บางทีเราเห็นในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้อย่างที่เชียงรายริมแม่น้ำโขงก็มีพายุลูกเห็บมา
อาจจะเท่ากับมะยมแต่ว่ามันเยอะขาวโพนไปหมดเลยคุณผู้ชม